คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะครับ
จะพาไปดูคดีสะเทือนใจชาวพุทธนะครับ
เหตุการณ์ที่คนร้ายลอบยิงพระอาจารย์บัณฑิต
หรือว่าพระหมอเจ้าวาดวัดป่าตอเสียดที่อุดรธานี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ผ่านไปหกปีตอนนี้สารชั้นต้นมีคำพิพากษาแล้วนะครับ
ติดตามจากเปิดแฟ้มคดีดังครับ หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คนร้ายลอบยิงพระบรร
ดิตสุปันทิโตมหรือพระหมอเจ้าอาวาสวัดป่าต่อศรีเสียดจังหวัดอุดรธานี
ขณะเดินกลับจากการออกบินทบาทญาติโยมในช่วงเช้า
ดักสังหารอย่างโหดเยี่ยม
เหตุการณ์นี้สร้างความเศร้าสลดให้กับชาวบ้านในพื้นที่
และพุทธศาสนิกชนที่เคารพนับถือพระหมอ
ต้องสูญเสียพระที่เลื่อมใสสัทธา
พระนักปฏิบัติสายหลวงตามหาบัว
สร้างวัดวาอามรามมากมาย
หลังเกิดเหตุตำรวจพุ่งประเด็นขัดแย้งที่ดินวัด
ระดมชุดสืบสวนสอบสวนแกะรอยมือปืนลั่นไกลสังหาร
ก่อนสาวไปถึงผู้ร่วมขบวนการ
เข้าค้นจุดต้องสงสัยหาพยานหลักฐานมัดตัวฆาตกรใจโหด
ผ่านไป ยี่สิบสี่ วันจับกลุ่มปัญจ๋าชามรีแสนมือปืน
ได้ที่บ้านพักในจังหวัดกรสิน

แต่อ้างไม่รู้ว่าถูกจ้างให้มายิงพระ
แต่ก็มีเงินเป็นแรงจูงใจ
รู้สึกสำนึกผิดเข้าขอขมาต่อพระพ่อของพระหมอเพื่อขออโหสิกรรม เมื่อถูกสอบสวนอย่างละเอียดปัญจาได้รับการว่าจ้างจากดาบตำรวจ
ชาญชัยสร้อยสังวันในขณะนั้นสังกัดสพเมืองอุดรธานี
หลังก่อเหตุหลบหนีข้ามแดนไปสปลาว
จึงประสานรับตัวมาดำเนินคดี
และยังพบผู้ร่วมก่อเหตุอีกคน
คือบุญนาคหงสาคำทำหน้าที่ชี้เป้า
ได้ตัวมือปืน ได้ตัวคนกลางแล้วเนี่ย
ได้รถได้วัตถุพยานบางส่วนแล้วเนี่ย
ก็คือการประมวลที่จะต้องเอาให้ถึงตัวคนจ้างวาน
ดาบตำรวจชาญชัยซัดทอดบันเจิดฉัดภัยทูลหรือเสียบั๊ก
เศรษฐีเมืองอุดรและเจ้าของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งเป็นผู้จ้างวาน
บันเจิดให้ข้อมูลว่าพระหมอมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ความสัมพันธ์กับศรีกาหญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตภรรยาของบันเจิด
เชื่อเกิดจากความหึงหวงสั่งติดตามความเคลื่อนไหวนานหนึ่งเดือน
แต่ความจริงไม่เป็นเช่นนั้น พูดให้พระเสียหายนะครับว่าว่าพระเป็นพระไม่ดีพระอมเงิน อมเงินวัดอมเงินสงฆ์แล้วก็
ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานพิสูจน์คำให้การที่สำคัญพบข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือติดต่อระหว่างกัน
ทำให้เชื่อได้ว่าบันเจิดมีส่วนเกี่ยวข้อง
จาก ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
สารอนุมัติหมายจับบันเจิดฐานจ้างวานฆ่า
และเข้าจับกลุ่มตัวแต่เจ้าตัวให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
สี่สิงหาคมสองพันห้ามร้อยหกสิบสี่
สารชั้นต้นตัดสินประหารชีวิตปัญจาชามรีแสนมือปืน
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อน
สารภาพเหลือจำคุกตลอดชีวิต
ดาบตำรวจชาญชัยสร้อยสังวานผู้จัดหามือปืนตัดสินประหารชีวิต
ให้การรับสารภาพคงจำคุกตลอดชีวิต
ส่วนบุญนาคหงสาคำสารยกฟ้อง
บันเจิดหรือเสียบัคสารพิพากษาประหารชีวิตฐานจ้างวานฆ่าผู้อื่น
สารอนุญาตให้ประกันตัว
มาหกปีคดียังไม่สิ้นสุด
เสียบั๊กยื่นอุทธรณ์ต่อสู้คดีอีกสองศาล